ราภาค่ะต้องบอกว่าคราวนี้เธอมาแบบลอยตัว
ลอยสวยอยู่เหนือดราม่าเลยคุณผู้ชม
ไม่ใช่อะไรมันมีเรื่องอะไรเรื่องราวหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
มีคนเข้าไปในคอมเมนต์ในไอจีของพี่อ้ำพัชราภา

ใช่ภาพนี้แล้วใช้คำที่มันไม่สุภาพคุณผู้ชม ค่ะ
ในสคริปต์เนี่ยเขาบอกเลยต้องใช้คำว่าด่าทอ

ท่าทางจะรุนแรงทีเดียวข้อความนี้ค่ะ
ก็มีบุคคลท่านหนึ่งนั่นแหละคาดว่าจะไม่หวังดีแน่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอนะคะด้วยถ้อยคำที่ไม่น่าฟังเลยค่ะ
วิจารณ์ท่านั่งของคุณอ้ำภาพนี้แหละคุณผู้ชม
แถมยังร่ายยาวเรื่องหนุ่มของพี่อ้ำไปในทางที่ไม่เดียวซะเลยนะคะ
ถ้าได้อ่านเต็มนะคะอันนี้ที่เราเบลอเพราะว่ามันเป็นคำหยาบคาย
ก็คือหยาบคายจริงไปเปรียบเทียบนู่นนั่นนี่ซึ่งแบบคือมันไม่เหมาะสมอะนะ

นั่นน่ะสินะคะทางเพจนะคะ
ก็ได้โพสต์ต่อว่านะคะกลับคืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คนนี้เขามาคอมเมนต์แบบนี้
แล้วก็ขอเตือนนะคะทำตัวแบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะ

ต้องบอกก่อนเลยนะคะพี่อ้ำเนี่ยเขาไม่ได้เก็บมาใส่ใจนะถึงมีเรื่องราวดราม่าก็ตามเถอะ
คือเมื่อวานนี้เขาไปทานข้าวที่บ้านแฟนเขา
พูดแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะเออนะคะ
ก็ขอถ่ายรูปด้วยกัน
หลายคนแซวนะเอ้ยนี่มันรูปครอบครัวเปล่า
อนะคะ ใช่ค่ะเอาเป็นว่าดราม่าใดๆก็ทำอะไรพี่อ้ำไม่ได้นะคะ ลูกด้วย

ไทยรัฐบันเทิงของเรานะก็เตือนกันอยู่เสมอเลยว่า
การที่จะไปคอมมงคอมเมนต์หรือว่าด่าทอบุคคลสาธารณะ
เราอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นเงิน
ดีตัวอย่างก็มีคุณแมทพิรณีโอ้น้ำหูน้ำตาล่วงเสียกันเป็นล้านล้านนะคะ